ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะตั้งแต่ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระปุ๊บ
บอกเลยว่างานเนี่ยไหลมาเทมาเลยนะคะ
สำหรับฟุ๊กจิระนะคะแล้วตอนนี้จ้ะโดดมารับ
ละครสายวายค่ะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นความท้าทายมากสุด
สุดของชีวิตเลยก็ว่าได้งานนี้สี่พันรยาแอปเปิ้ล

โดยหนุ่มฟุ๊กเองนะคะก็เป็นนักแสดงอิสระ
เขาบอกว่ารับงานได้ทุกที่
สังกัดแล้วนะครับตอนนี้

ตอนนี้เขาบอกว่าขอพักเอาไว้ก่อน

อยากจะกลับมาลุยงานหน้าจออีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของหนุ่มฟุ๊กกันหน่อยจ้ะ เป็นละครเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว วาย วาย
เขาก็มีธุรกิจไง
มิลลี่ร้องเพลงให้เลยพักก่อนเลยตอนนี้เพราะว่า อยากมาโฟกัสเรื่องงาน อ่าตอนนี้ก็โฟกัสเรื่องงานของเขาก็มีธุรกิจไงคลินิกความงามธุรกิจอื่นๆ

เวลาไหนก่อนลูกทั้งสองคนนะ เปิ้ลเขาก็มีธุรกิจทั้งที่ลาวแล้ว
เถอะนี่เป็นความในใจนะ
ของแม่คนหนึ่ง ให้กำลังใจให้กำลังใจกันไป ค่ะ